แต่ว่าวันนี้เนี่ยทางคณะก้าวหน้าประกาศความพร้อมที่จะส่งผู้สมัคร
ลงชิงในสนามท้องถิ่นอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ
กับนักร้องดังนะคะนันทิดาแก้วบัวสายตอบรับลงแข่ง
ในสนามท้องถิ่นในนามของพรรคพลังประชารัฐค่ะ นายยงยุทธสุวรรณบุตร
สสสมุทรประการพรรคพลังประชารัฐบอกว่าทางกลุ่มสมุทรประการก้าวหน้า
มีมติส่งตู่นันทิดาแก้วบัวสายนักร้องชื่อดังลงสมัคร
เลือกตั้งนายกอบจสมุทรปราการเพียงชื่อเดียวค่ะ ในนามกลุ่มที่มี
เอ๋ชนสวัสดิ์อัศวเหมและตู่นันทิดาก็ตอบรับลงสมัครแล้ว
ก็ได้รับไฟเขียวจากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ
ส่วนนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าเปิดตัวผู้สมัครเลือกตั้งท้องถิ่นระดับองค์การบริหารส่วนจังหวัดทั้ง สามสิบสอง ทีม
ภายใต้คำขวัญยุทธศาสตร์เปลี่ยนประเทศไทยเริ่มได้ที่บ้านเรา
เรียกร้องให้กกตเนี่ยนะคะกำหนดวันที่ สิบสาม ธันวาคมเป็นวันเลือกตั้ง
โดยให้เหตุผลว่าเป็นช่วงวันหยุดยาวพอดีคนที่กลับภูมิลำเนาจะได้กลับบ้านไปเลือกตั้งด้วย
แต่ถ้าไปกำหนดไปวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม เท่ากับประชาชนต้องกลับบ้านต่างจังหวัดถึง สาม รอบในภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ดี
แล้วสุดท้ายจะไม่มีใครไปเลือกตั้งค่ะ
นายธนทรยังกล่าวถึงการชุมนุมของคณะราษฎรวันที่ สิบสี่ ตุลาด้วยนะคะ
บอกว่าคณะก้าวหน้าจะเข้าร่วมชุมนุมแน่นอน
เพราะเห็นว่าทางออกที่ดีที่สุดเมื่อนักศึกษาประชาชนได้ส่งเสียงความต้องการแล้ว
ดังนั้นก็ต้องถามผู้มีอำนาจว่าพร้อมจะเปลี่ยนแปลงหรือไม่
พร้อมจะรับผิดชอบกับการกระทำที่ผ่านมาและหาทางออกกับสังคมร่วมกันหรือไม่ค่ะ
ส่วนทางด้านความเคลื่อนไหวแกนนำนักศึกษาที่มีนัดเข้ารายงานตัวกับอัยการจังหวัดขอนแก่น
หลังจากถูกหมายเรียกจากตำรวจสภขอนแก่นกรณีจัดการชุมนุมที่สวนรัชดานุสรณ์เมื่อ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา
รวมตัวกันเดินขบวนออกจากอนุสวรีประชาธิปไตยไปตามถนนศรีจันทร์
เพื่อมายังสำนักงานอายการสูงสุดจังหวัดขอนแก่น
เชิญชวนให้ชาวขอนแก่นมาร่วมชุมนุมที่กรุงเทพในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม
และยังเกือบจะปะทะกับตำรวจด้วยนะคะ
หลังจากที่พันตำรวจเอกปรีชาเร่งสาริกิจ
ผู้กำกับการสภ.เมืองขอนแก่นขอยึดป้ายผ้า
ซึ่งมีข้อความพาดพิงถึงสถาบัน
ผู้ชุมนุมไม่พอใจแล้วก็เลยมีการยื้อแย่งป้ายกันเกิดขึ้นค่ะ

เพื่อให้การเดินขบวนครั้งนี้อยู่ในวงจำกัดด้วยค่ะ
ท่านสามารถมาชมการขัดขวางการแสดงออกของประชาชนโดยเจ้าหน้าที่ได้ นะครับ
ซึ่งทางศาลแขวงจังหวัดขอนแก่นเนี่ยนะคะ
มีการให้ประกันตัวผู้ต้องหาทั้งห้าคนโดยไม่ต้องใช้หลักทรัพย์
และให้มารายงานตัวต่อศาลวันที่สองธันวาคมนี้ช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาค่ะ
ทางด้านนายกรัฐมนตรีก็ได้เรียก
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเข้ารายงานความพร้อมรับมือการชุมนุม
และการถวายความปลอดภัยขบวนเสด็จที่จะมีขึ้นในวันเดียวกันนะคะ
นายกบอกว่าทางตำรวจมีแผนแล้ว
เชื่อว่าคงมีประชาชนออกมาเฝ้ารับเสด็จจำนวนมาก
ไม่อยากให้อีกฝ่ายหนึ่งใช้สถานการณ์ช่วงนี้มาทำให้เกิดความวุ่นวายค่ะ
ขณะเดียวกันวันนี้ ทวิตเตอร์ นะคะ มีการเผยแพร่ผลการตรวจจับบัญชีผู้ใช้ที่เห็นเด่นชัด
โดย เก้าร้อยยี่สิบหก บัญชี ซึ่งมีการทวิตมากกว่า สองหมื่น ครั้งของประเทศไทย
ทวิตเตอร์เขาอ้างว่าจากการตรวจสอบเนี่ยมีส่วนร่วมเชื่อมโยงกับกองทัพบก
ทั้งที่สนับสนุนกองทัพไทยและรัฐบาล
รวมทั้งมีพฤติกรรมโจมตีฝ่ายค้านทางการเมืองด้วยนะคะ
ส่วนใหญ่ก็จะมีความสัมพันธ์กับรัฐบาลของประเทศนั้นๆ
และสร้างขึ้นมาเพื่อจุดประสงค์โจมตีฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองค่ะ
ทางทีมโฆษกองทัพบกนะคะ
ทั้งพลโทสันติพงศ์ธรรมปิยะและพันเอกหญิงสิริจันทร์งาทอง
ก็ได้ออกมาแถลงปฏิเสธในประเด็นเรื่องนี้นะคะ
บอกว่าเป็นข้อสรุปที่ไม่เป็นธรรมกับกองทัพบก
เพราะการประมวลผลภาพรวมขาดการวิเคราะห์เชิงลึก
อีกทั้งบัญชีผู้ใช้ยังไม่สามารถระบุตัวตนได้
ยืนยันว่ากองทัพนะคะไม่ได้มีปฏิบัติการ ไอ โอ
ก็มีแต่จะทำเพื่อประชาสัมพันธ์งานของกองทัพบก
และงานช่วยเหลือประชาชน ซึ่งก็ได้ประสานไปยังทวิตเตอร์แล้ว
เพื่อจะขอข้อมูลดังกล่าวค่ะ